สวัสดีครับในค่ำคืนนี้ยังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ฟ้าฝนนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
เพราะว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปอย่างที่ได้ย้ำเตือนกันมานะครับ
คาดการณ์ว่าปริมาณฝนความแรงของฝนจะเพิ่มมากขึ้น
มีหลายจุดเลยทีเดียวที่ต้องระวังนะครับ
รวมไปถึงชาวใต้หลังจากนี้เป็นต้นไป
ฝั่งอันดามันคงต้องเตรียมรับมือคลื่นที่จะแรงอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับภาพรวมเป็นอย่างไรกันบ้าง
ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในครั้งนี้นะครับ
พายุได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ญี่ปุ่นไปแล้ว
ทำให้แนวร่องฝนก่อนหน้านี้ครับยังคงอยู่เหนือเหนืออยู่นะครับ

จึงทำให้แนวฝนมีโอกาสเข้ามามีบทบาทในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้น
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ฝนส่วนใหญ่ครับพอมาเจอไทย
แล้วก็ไปออกันอยู่บริเวณหน้าภูเขาถนนทงชัย
ภูเขาตะนาวศรีสักส่วนใหญ่ตอนนี้ก็มีโอกาสที่จะเข้ามามีบทบาทในพื้นที่ตอนกลางประเทศไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ
ส่วนชาวเหนือนะครับชาวเชียงรายฝนในระยะสองสามวันนี้อาจจะไม่เยอะนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันเสาร์เป็นต้นไปฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ
และที่สำคัญครับในช่วงสัปดาห์หน้าฝนทั้งฝนเหนือฝนตอนกลางจะมารวมกันกลางประเทศเลยนะครับ
ฝนก็จะเริ่มตกชุกมากยิ่งขึ้น
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าจากการคาดการณ์ในวันพรุ่งนี้
ถ้าหากใครจะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งจุดไหนต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนบ้าง

พื้นที่ที่ต้องระวังฝนก็คือในบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรตากแม่ห้องศร
เชียงใหม่เชียงรายพยาวน่านแล้วก็เพชรบูรณ์นะครับ
อีสานก็ประกอบไปด้วยนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานี
ศรีสะเกดสุรินบุรีลำแล้วก็นครราชศรีมาครับ

ราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานี
นครสวรรค์ลบบุรีแล้วก็สละบุรีครับ
ภาคตะวันออกครับจุดที่ต้องระวังฝนก็คือ
บริเวณพื้นที่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราด

เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดฝนตกสะสมปริมาณมาก

ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับ
จุดที่ต้องระวังฝนเป็นพิเศษก็คือ
ส่วนในบริเวณฝั่งอันดามันนี่ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ

ส่วนคลื่นนั้นตอนบนจนถึงตอนกลาง
คลื่นสูงประมาณสองเมตรนะครับ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสองเมตร
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ

ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนก็คือ

เอาความชื้นมาสะสมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
โอกาสการเกิดฝนอยู่ร้อยละหกสิบของพื้นที่นะครับ
และนี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ